จุดแรกเลยนะคะจุดแรกเนี่ย

หัวเรือเนี่ยใช่คุณแตงโมหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าพลัดมาจากหัวเรือ
เป็นไปได้ไหมว่าไอ้แผลด้านขวาด้านใน

นี่คุณผู้ชมดูนี่นะคะนี่อะไรคะสามทุ่มห้าสิบสามนาทีค่ะ
เห็นไหมนี่กล้องวงจรปิดบริเวณ

เรือสปีดโบ๊ทลำนี้แล่นจากสะพานพระราม
มุ่งหน้าไปยังสะพานพระรามแปดแล้วเห็นไหมคะเห็นไหม

รีบางกลวยนะคะ อีกภาพหนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวนะคะจับภาพนี่นี่
นี่ภาพนี้ค่ะสี่ทุ่มสามสิบสองนาทีเห็นไหมคะ
คนยืนบนหัวเรือสองคน ภาพนี้มันก็ไปสอดคล้องกับคลิปแรก
ที่กล้องมาจากสะพานสังฮีนะคะ

อ่าเห็นไหม
ค่ะ จำเฟรมภาพใช่ไหมคะ นี่ เออ ใช่ฮะ ที่มันกระตุกไปปั๊บ
นี่แหละนี่แหละค่ะ ไล่ต่อเลยนะคะ
ที่กำลังไล่กล้องวงจรปิดให้ดูแล้วก็ว่ามันสอดรับกันแบบนี้
ก็คืออยากให้คุณผู้ชมเห็นลักษณะการตำแหน่งที่คุณแตงโมนั่งก่อนตกเรือ
ว่าถ้าเกิดด้านหน้ามันจะเกิดจากอะไรถ้าเกิดว่าตกจากด้านหลังเกิดจากอะไร
ทีนี้กล้องวงจรปิดเนี่ยมีคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเป็นไปได้หรือไม่ที่คุณแตงโมเนี่ย
พลัดตกเรือจากหัวเรือแล้วก็มุดใต้ท้องเรือสปีดโบ๊ท
นี่นี่คุณผู้ชมดูนะคะมุดใต้ท้องเรือสปีดโบ๊ท
ตอนนั้นความเร็วเรือเท่าไหร่นะคะที่คนบนเรือให้การแปดน็อตแปดน็อต
ถูกไหมคะ แล้วขาขวาเนี่ยอาจจะไปโดนกับฟินของเรือ ครับ
ที่อยู่ติดกับใบพัดเรือที่มีความคมระดับหนึ่งจนเธอได้รับบาดเจ็บ
เพราะแผลที่ข้างขวา ขาขวาด้านในเนี่ยนะคะ
เป็นแนวทางยาวแนวทางยาวลักษณะเดียวกับฟินเรือ
ถ้าข้อสังเกตนี้บอกว่าคุณแตงโมอาจจะตกจากหัวเรือเนี่ยนะฮะ
คำให้การของทุกคนบนเรือนั้นผิดหมดเลยนะ คือกระดุมเม็ดแรกผิดเลยนะ
เออ เพราะคุณแซนยังบอกเองนะว่าคุณแซนเนี่ยใช่ไหมคะ
นอนอยู่ท้ายเรือ แล้วคุณตังโมก็มาปัสสาวะอืม
แล้วก็พลัดตกลงไป แล้วถ้าบอกว่าไปตกอยู่หัวเรือจริงๆนะ ค่ะ
ทุกคนบนเรือต้องเห็นสิ เพราะทั้งคนขับเรือก็คือคุณโรเบิร์ตอืมใช่ค่ะ
ที่ควบคุมเรืออยู่แล้วก็มีคุณปออยู่ด้วย คือปกติแล้วตามวิสัยเนี่ย
เวลาคนนั่งเนี่ยคนก็จะมักจะมองไปที่บริเวณหัวเรือถูกไหม
ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าตกจากหัวเรือจริง
ก็ต้องมีคนเห็นมากกว่าคุณแซน ใช่ไหมคะ ใช่ครับ
อันนี้เป็นสมมุติฐานว่าถ้าเกิดว่าเกิดจากฟินเรืออืม
คุณแตงโมนั่งจุดไหนก่อนที่จะตกตกจากจุดไหนของเรือ ครับ
แต่คุณผู้ชมมันก็มีข้อสันนิษฐานอีกชุดหนึ่งออกมานะคะว่าเอ๊ะ
เป็นไปได้หรือเปล่าที่คุณแตงโมเนี่ยพลัดมาจากข้างเรือ
แล้วก็ไปกระแทกกับชิ้นส่วนด้านข้างของเรือเพราะ จำได้ไหมคะ
ข้อสังเกตแผลที่หัว อ๋อเหมือนมีอะไรโดนกระแทก
นั่นแหละค่ะตอนตกจากข้างเรือเนี่ย
หัวของคุณแตงโมอาจจะไปกระแทกกับของแข็งข้างเรือหรือเปล่า
อืมนี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ย
น้ำก็ซัดร่างของคุณแตงโมไปบริเวณที่ใบพัดเรือ
ใบพัดเรือบาดทำให้เกิดแผลขนาดใหญ่อันนี้สันนิษฐานสองเรื่องนะคะ
ครับจากข้างเรือหรือเปล่าแล้วก็ไปกระแทก
หัวไปกระแทกก็เลยทำให้มีบัตรแผลที่หัวครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนี่ร่างก็เลยไปด้านหลังของเรือ
เพราะน้ำเนี่ยพัดพาไปแล้วก็ไปโดนกับใบพัดเรือ
คุณผู้ชมบอกตรงนะคะ
ตอนนี้ในใจดิฉันยังไม่ได้ข้อสรุปแล้วค่ะ
เกิดจากอะไรนะคะเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรคุณผู้ชม
เดี๋ยวรอรอผลการผ่าชนะสูตรพลิกศพอีกรอบหนึ่งนะคะ
ทีนี้คนนี้น่าสนใจมากรองศาสตราจารย์ดรวิราชัยพุทธวงศ์นะคะ
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
จำได้ไหมคะก่อนหน้านี้ท่านเคยบอกว่า
หากบาดแผลเกิดขึ้นบนเรือก่อนที่คุณแตงโมจะตกน้ำ
ก็จะมีลักษณะคือเลือดกระจายเต็มเรือ
ครับเพราะแผลจะกว้างแล้วก็ลึกมากดูลักษณะจากบาดแผลนะคะ
แล้วก็การทำความสะอาดเนี่ยก็จะเป็นไปได้ยากมากด้วย
เรื่องนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานต้องใช้สารที่ชื่อว่าสารลูมินอล
ในการตรวจสอบคราบเลือดบนเรืออืมนะคะส่วนปริมาณเลือดเนี่ย
จะออกมากน้อยแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับหนึ่งน้ำหนักตัวของคุณแตงโม
สองปริมาณในการดื่มน้ำเพราะว่าองค์ประกอบของเลือดเนี่ย
ประกอบด้วยสี่ส่วนหลักก็คือน้ำเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาว
แล้วก็เกร็ดเลือดอาจารย์ออสบอกว่าปริมาณเลือดจะเยอะขนาดไหน
ขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวกับการดื่มน้ำและประกอบกับว่า
ถ้าเกิดว่าดื่มแอลกอฮอลเข้าไปอีกเนี่ยเลือดก็จะสูบฉีดถูกไหม
ครับเวลาเลือดออกเนี่ยมันก็จะออกมากกว่าคนปกติทั่วไป
ที่ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอลฟังเสียงอาจารย์ออสค่ะ
ก็เอาสารตัวนี้สเปรย์ไปที่เรือต่อให้ล้างเรือแล้วนะครับ
ถ้าเคยมีคราบเลือดอยู่มันจะเปล่งแสงออกมาในที่มืด
เป็นสีออกน้ำเงินออกม่วงนะครับ
ก็แสดงว่าพื้นที่นี้เคยมีคราบเลือดอยู่
เพราะฉะนั้นตรงนี้เรายังไม่ ไม่ได้รับการแถลงจากตำรวจว่า

ถ้าบนเรือมีคราบเลือดแสดงว่ามีแนวโน้มไปด้านฆาตกรรม อำพราง
แต่ถ้าไม่มีคราบเลือดบนเรือเลยโดยใช้เทคนิคลูมินอล นะฮะ
น้องเขาจมแล้วเกิดบาดแผลก่อนตาย
คนจมน้ำ ขาดอากาศหายใจสี่นาทีเสียชีวิต
เพราะฉะนั้นบาดแผลน่าจะเกิดภายในสี่นาทีนั้นที่น้องยังมีชีวิตอยู่
ตอนที่อยู่ใต้น้ำ นะครับตัวนี้ก็ต้องมาพิสูจน์กัน
นะครับ มันก็ยากนะจริง
คือตอนนี้เราทราบอย่างเดียวว่าไอ้เนื้อเยื่อที่ส่งไปตรวจเนี่ย
เป็นบาดแผลที่เกิดขึ้นก่อนเสียชีวิต
แต่ไม่มีใครตอบได้หรอกค่ะว่ามันเกิดขึ้นบนเรือ
หรือว่าหลังจากที่ตกเรือแล้ว